ต่อกันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มเจ้าสำอางอย่างสนยุคนะคะ
ที่ก็ถูกผู้ไม่หวังดีออกมาตั้งกระทู้ว่าเป็นพระเอกที่ไร้เสน่ห์
งานนี้หนุ่มสนยุคก็ออกมาตอบรับด้วยรอยยิ้มที่เรียบเฉย
พร้อมกับบอกว่าจะนำทุกคำติชมนั้นไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองแน่นอนค่ะ
เป็นบุคคลสาธารณะถ้าจะถูกจับตามองและแสดงความคิดเห็นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ
ล่าสุดค่ะหวยออกที่พระเอกหนุ่มเจ้าสำอางสนยุค
ที่มีชาวเน็ตตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ชื่อดัง
ตำหนิไปที่ความไม่มีเสน่ห์และชื่อเสียงก็ยังไม่ดังเท่าที่ควรด้วย
รวมถึงบทบาทด้านการแสดงก็ยังไม่หลุดจากความเป็นหุ่นยนต์
เจ้าตัวก็ขอตอบกลับด้วยรอยยิ้มแบบเรียบเฉย
เผยว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
ซึ่งที่ผ่านมาตัวเองก็ตั้งใจทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่
แต่อาจจะเป็นเพราะได้รับบทบาทที่คล้ายเดิมบ่อย
จึงไม่แปลกที่หลายคนจะติดภาพเหล่านั้นค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมที่จะเก็บคำติเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง
เพื่อเป็นการพิสูจน์ฝีมือนั่นเอง
แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันคือบางคนก็อาจจะมี สเปคของเขานะครับ
เราก็อาจจะไม่เข้าตาก็ก็ถือว่า ผมก็

จากละครที่ผ่านมาของผม ล่าสุดนะครับคือ
ก็มีข่าวว่าผมสามารถลบฉายานี้ได้แล้วนะครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าผมดีใจหรืออะไรหรอก
ผมก็อยากพัฒนาต่อไปนะครับ อยากจะทำให้มันดีขึ้น
ขอบคุณสำหรับเอ่อทุกคำติชมนะครับ

บางทีผมยังไม่เคยได้เล่นละครกุ๊กกิ๊กหรืออะไรเลยนะฮะ
ก็ เสน่ห์ตรงนั้นความเป็นธรรมชาติตรงนั้นอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ
ซึ่งผมก็อาจจะมีละครแบบนั้นให้ดูกันเร็วนี้นะครับผม

เก็บมาเก็บมาพัฒนาตัวเองดีกว่านะฮะ
ก็มันไม่ใช่ผมคนเดียวมั้งทุกคนก็คงโดนหมด
ดาราก็คงเจออะไรแบบนี้บ้างนะครับ
มีคนรักเยอะก็มีคน จับจ้องเยอะนะครับ

หนุ่มสนยุคก็มีโอกาสได้ไปโชว์ตัวที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนด้วย
พร้อมกับเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างหนุ่มไม้พิรัตน์แล้วก็สาววิวมรรณรส
งานนี้ก็ลุ้นกันเอาเองนะคะว่าหนุ่มสนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้โดดไปร่วมงานกับแดนมังกรก็เป็นได้ค่ะ